โคราชผิวบ่ใสบ่ขาวสะอาดบ่บาดตาของพี่ชาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระทงจมเหรอครับผม คนตายรักจริง ไม่ปลิ้นปลอกกลอกกลิ้ง ให้โยนทิ้งความทุกข์ความโศกออกมาย่อ
ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีมที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ ทีมลูกครึ่งอีสานใต้
ต่างก็พกพากำลังใจจากครอบครัวและซ้อมร้องเพลงกันอย่างเต็มที่
ด้วยความหวังที่จะคว้าชัยชนะมา
เพื่อศูนย์ฝึกเยาวชนหนังตะลุงชุมชนวัดโคกโพสถิต
เพื่อซื้ออุปกรณ์การเรียนการสอนหนังตะลุงให้เด็กในชุมชนให้มีรายได้พิเศษมาช่วยเหลือครอบครัว
ทีมสามแนวแจ๋วจริง
ความตั้งใจนี้เพื่อโครงการแบ่งปันเพื่อการเปลี่ยนแปลงมูลนิธิกระจกเงาในชื่อกิจกรรมชิ้นนี้พี่ช่วยน้อง
และเครื่องแบบนักเรียนให้กับโรงเรียนขนาดเล็กสองร้อยแห่งทั่วประเทศ
รวม แปดพัน ชุด
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่า
จะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่า
รับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
การแข่งขันของทีมสามแนวแจ๋วจริง
และทีมลูกครึ่งอีสานใต้
ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะอย่างต่อเนื่อง
ทำให้คะแนนของสองทีมตอนนี้
ลูกครึ่งอีสานใต้มีคะแนนสะสมเป็น สิบหกต่อสิบ
นำอยู่เพียงสองคะแนนเท่านั้น
วันนี้ทีมไหนจะมัดใจกรรมการ
ฝากความหวังไว้ที่น้องแอนจี้และน้องน้ำเพชรด้วยนะครับ

เข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดี
ที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดในร้องได้ยกกำลังซ่า

เดินทางมาถึงช่วงเหมือนจะเป็นโค้งสุดท้าย
แล้วก็ว่าได้ของการเก็บสะสมคะแนนนะครับ
คณะกรรมการนะครับพี่เสนาหอยพี่ไอซ์สรรยู

กรรมการ หายไป คนหนึ่งฮะหาย ไปคนป่ะฮะ

อย่าตกใจอย่าคุณไอ้
คุณเดี๋ยวคุณจะต้องตกใจยิ่งกว่านี้
เพราะวันนี้นะฮะนอกจากจะมาเป็นคณะกรรมการแล้วเนี่ย

เขามาพร้อมกับบทเพลงใหม่ของเขาแล้วครับ
เชิญพบกับคุณตั๊กกะแตนชนระดา

ซัมสัมทุกครั้งครับ
น้องเป็นสาวโคราชผิวบ่ใสบ่ขาวสะอาด
บอบาตาของพี่ชายพี่ชาย
แต่ในใจของน้องขาวผ่องเป็นย่องใย
ลองมาคบแล้วจะติดใจที่เชื่อไหมเพราะคนงาม
คนงาม
ถามใครก็ได้ว่าน้ำใจไทยโคราชมันช่างใส
สะอาดถ้าใครพระจะเสียใจ เสียใจ
เส้นทางรักจะยาวเหมือนสายเส้นหมี่
สาวโคราชคนนี้มีรักเดียวให้เชื่อใจ
หลานย่าโมไม่เคยหักอกใคร
ผิวจะคล้ำแต่มีดีที่ข้างใน
ช่วยหารักแท้จริงใจ
ฝากไทยโคราชดังเด้อ
มฮะโอฮะโอ ม
ฮะโอฮะโอโอม
ฮะโอฮะโอโอโอ
พลัง
โอ้โหพี่แตนชื่อบทเพลงอะไรครับหนู

ค่ะก็ search เข้าไปที่ช่องตั๊กกะแตนชลดา Official นะคะ
ภาษาไทยเลย จ้ะ ขอบคุณคุณตั๊กกะแตนครับ
มานั่งเป็นกรรมการให้เราด้วยครับไปประจำที่ เส้นทางรักจะยาวเหมือนสายเส้นมีสาวโคราชคนนี้มีรักเดียวให้เชื่อใจ
ครื้นเครงกันทั้งสตูพี่แตนเอาเพลงสนุกมาฝากตั้งแต่ต้น
รายการขนาดนี้ม่วนอีหลีเด้อแววว่าวันนี้มีคนเอาเพลงพี่แตนมาแข่งด้วย
ในรอบที่สามยกที่แปดนะครับน้องแอนจี้นะครับ
เลือกเพลงไงง่องนะครับของพี่ตั๊กกะแตนชนระดานะครับ
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้ครับ เพราะว่าหนูชอบพี่ตั๊กกะแตนค่ะ
แล้วพอได้มีโอกาสมาเจอพี่ตะกะแตนในเวทีนี้นะคะ
หนูก็เลยเลือกเพลงนี้มาร้องให้พี่ตั๊กแตนฟังค่ะ อ่า
ส่วนน้องน้ำเพชรนะครับเลือกเพลงหลวงปู่ทวดเหยียบใจนะครับ
ของคุณอารมณ์ศรีธรรมราชนะครับเตรียมตัวมายังไงครับ
สำหรับเพลงนี้ครับ ผมใช้เวลากับเพลงนี้มาตั้งแต่เก้าขวบครับ
จนผมรู้สึกว่าผมร้องเพลงนี้ได้แข็งแรงพอ
ผมก็เลยอยากเอามาประกวดบนเวทีนี้ครับ
ทั้งสองคนพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วลุย พร้อมครับ ลุย
แจ๋วจริงไหมจ้าพ่อจ๋า มาแค่นี้แหละครับไปแล้วครับ
เดี๋ยวสิมาคุยกับเด็กน้อยดีกว่าลูกน้องแซค

ปะทะลูกทุ่งคลาสสิกครับผม
วันนี้ขอบคุณพี่เลี้ยงครับพี่แต๊ก ขอบคุณครับ รอบที่สามยกที่แปดเริ่ม

นั่นสิแอนจี้น่าเครียดแล้วนะเพราะว่า
แอนจี้อยากได้ส่งคะแนนมาฝากคนเราสองคน
จังสันเขาไม่ใช่แอนจี้กันเลย แอนจี้สู้สู้แอนจี้สู้ตาย แอนจี้วายไลขี่ควาย
กันสู้

มีพี่ตั๊กกะแตนมาโชว์เพลงใหม่ให้พวกเราได้ชม
น้องแอนจี้และน้องน้ำเพชรได้เจอศิลปินที่ตนชื่นชอบแบบใกล้ชิดสุดๆแบบนี้

พร้อมแข่งกันแล้วในช่วงหน้า

ไปคุณเดี๋ยวเรามา warm กันนะ warm ทำไมเหรอ ก็เดี๋ยวพี่แอนจี้อยากเขาจะร้องเพลงสนุกเรามาเต้นกันดีกว่า
หนึ่ง สอง

พี่แอนจี้หนูพร้อมเต้นแล้วนะ
จริงแล้วแอนจี้มีความสามารถมากมายเลยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นการประกวดร้องเพลง

ไปเจอสมมุติคุณสามคนเป็นคณะกรรมการปั๊บ
ไปรอบที่สองกรรมการบอกว่า
จี้เธอพอแล้วเธอไม่ต้องร้องรอบที่สอง

คือก้าวกระโดดไปเลย

เพราะว่าหนูหนูไม่รู้หนูมหัศจรรย์ใจมาก หนูมหัศจรรย์ใจ
เราก็แปลกใจตัวเองอย่างนี้แล้วเพลง
อะไรเพลงอะไรที่เราใช้ประกวดกับคณะกรรมการ
วันนี้มาโชว์ให้เราฟังหน่อยได้ไหมลูก ค่ะ

จริงแล้วต้องยอมรับในความสามารถของเขานะครับเด็กน้อย
อย่างบทเพลงวันนี้ลูกที่หนูจะมาร้องในยกนี้ก็คือเพลง

ต้นฉบับเรานั่งอยู่ด้านหน้าแล้วลูก

ต้องเป็นแบบนี้ต้องเป็นแบบนี้นะลูก

ถ้าพร้อมแล้วมาฟังบทเพลงสนุกนะครับในบทเพลงไง
ละขอแต่เปิดผ้ามันกังผ้ามันกัง
สาวหมอลำสิพา มวน
คนหนุ่มคนสาวขอเชิญ
ชวน ออกมามวนหน้าเวที

ให้โยนทิ้งความทุกข์ความโศกออกมาย่อมาโยกเอาความโศกทิ้งไป
ไผบ่ฮักก็ตั้งหัวอย่าใส่ใจ
แฟนคนเดียวบ่ตายหาเอาใหม่
แต่ความสุขทางใจ
คือเด้งใส่หมอลำ
งานบุญอยู่ใส่ขอแต่ได้ยินเสียงฝนสิตกฟ้าผ่าเปรียงเปรียงเปรียงเปรียงเปรียงบ่เคยเกี่ยงเจอเถื่อ
แก๊งสาวโสดเรียงหมอลำบ่เคยเบื่
อหมอลำอยู่ใส่ผู้เฒ่าสันสาสันเสือ

ย้อนขี้ฝุ่นไงงอง
อ้าวไงไงไงไงงอ
เพื่อนหญิงพร้อมบ่ค่ะ เพื่อนเทยพร้อมบ่ค่ะ

ยาว

อย่าเศร้าอย่าซึม ตรึมตรึมตรึมน้ำที่นั้นตรึมตรึม
เต้นหน้าเวทีก็บ่สร้างความวุ่นวาย
เพื่อนหญิงพร้อมบ่ค่ะ เพื่อนเทยพร้อมบ่ค่ะ คนโสดขยับมา
สิพานยาวยาว
ยาวยาวเสมอเจ้ายาวยาวยาวชีวิตของเฮาอย่าเศร้าอย่าซึม
ตรึมตรึมตรึมนะวิธีนั้นตรึมตรึมตรึมมวนให้มันลืม
ลืมคนที่ทิ้งเราไป เต้นกันในงอบ่สนหัวปอดผู้ใด
เต้นหน้าเวทีมอสั่งความวุ่นวายผู้สาวยุคใหม่

สุดยอดไปเลยอะคอนเสิร์ตนี้นะครับ
มีหนุ่มน้อยหน้ามนต์อีกคนนะลูก
เขาก็ตั้งใจฟังอยู่ไม่ละสายตาเลยนะใช่ไหมเพชร

เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปสนใจเรื่องของตำแหน่ง ประกวดเพื่อมันเป็นประสบการณ์ทำอย่างมีความสุข แล้วก็มุ่งเน้นไปสู่เส้นทางการเป็นศิลปิน โดยใช้การประกวดเป็นแค่ประสบการณ์หนึ่งในชีวิตของเราเท่านั้น มีความสุขที่ได้ฟังน้องวันนี้ครับ ดูแล้วมีความสุขทุกครั้งที่น้องขึ้นนะแองจี้พี่จะอมยิ้มอยู่ตลอดเวลา คือเวลาเขาร้องอะอะเพลงเพลงเนี้ยผมรู้สึกว่าเขาไม่ได้ร้องแบบ
ถูกทั้งหมดอะ แต่ผมรู้สึกว่าเขาเข้าใจความหมายเนื้อเพลงเกือบทุกคำเลย เวลาเขาสีหน้าหรือแสดงออกมา มันทำให้เรามีความสุขมีความสนุกไปด้วยเลย
อันนี้สุดยอดแล้วต่อจากนี้ไป
พี่เชื่อว่าจะมีอีกหลายครั้งที่

สักวันหนึ่งพี่ก็เชื่อว่าน้องจะข้ามขั้นไปเรื่อย
แต่ เวลาข้ามไปแล้วหันกลับมาดูว่า
เฮ้ยสิ่งที่เราได้จากการข้ามมามันมีอะไรบ้างนะครับ
ขอบคุณฮะ ขอบคุณทั้งสามท่านครับ โอ้ยมวนซืนหลายๆเด้อน้องแอนจี้ร้องเพลงนี้เอาใจพี่
กะแตนโดยเฉพาะทำได้ดีมากๆช่วงหน้าน้องน้ำเพชรจะใช้เพลงประกวดขั้นเทพมาสู้อีกแล้วศึกยกนี้ดุเดือดเลือดพล่านสถานบูลิมจริงๆเดี๋ยวกลับมาดูกันต่อครับ
บอกว่านี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน

แล้วก็มีอีกหนึ่งเพลงครับที่เห็นบอกว่า
น้ำเพชรเนี่ยนะอยากใช้ประกวดมากนะครับ
แต่พอก้าวขาขึ้นไปบอกว่าผมจะร้องเพลงนี้ปั๊บ
น้ำเพชรไม่ได้ร้องเลยไม่มีโอกาสได้ร้องเลย

เพราะว่าเสียงผมมันเป็นเสียงใหญ่เสียงห้าว
แล้วก็เพลงพี่เอเนี่ยเป็นเพลงที่หวาน
ผมรู้สึกว่าผมน่าจะหวานไม่ได้เท่าพี่เอครับ
แต่วันนี้นะลูกจริงแล้วอยากร้องไหมล่ะ
อยากร้องไหม มาถ้างั้นมาร้องคู่กันมา อยากครับ
น้องน้ำเพชรได้มาเจอกับนักร้องต้นฉบับทั้งทีก็ต้องฟิเจอริ่งกันหน่อยครับ
เป็นลางสังหรณ์
วันลอยกระทง
สายน้ำไหลเชี่ยวไหลส่งกระทงของเราแยกทาง

ลอยไปเหมือนใจมุ่งหวัง
กระทงของพี่หลงทาง
ลอยคว้างหาทางไม่เจอ
ลางร้ายวันลอยกระทง
บอกเรื่องราวโดยตรง
ว่าความรักเรา อับปาง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดนตรีดนตรีเออกระทงจมเหรอครับผม ถึงถึงดำน้ำได้ขนาดนั้น ครับทีหลังขอเวลาให้พี่ท่องเนื้อด้วยนะลูก วันนี้น้ำเพชรลูกจะมาใน
อื้ออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
โพธิสัตโต อาคันติมยะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมยะ อิติภควา

หญิง คนไหน
รักใครรักจริง รักยิ่งใหญ่
ยอมมอบใจ ไปให้
คนตายใจดีแม้น้องไม่เชื่อพี่
ดีแค่ไหน
น้องลองแต่งงานดูก็ได้
เพื่อให้หายกังวล
ใจพี่สายผ่องแพ้ว
เหมือนแก้วปน
มั่นใจเถิดน้อง ไม่มองมนต์
เมื่อรักคน ปักตาย
คนตายรักจริง

หญิง คนไหน
ให้หลวงปู่ทวดวัดช้างหาย
ลงโทษได้ทันที

ใจพี่ใส ผ่องแพ้ว
เหมือนแก้วปน
มั่นใจเถิดน้องไม่มองมนต์
เมื่อรักคน ปักตาย
คนตายรักจริง
ถ้าปลิ้นปลอกกลอกกลิ้ง
หญิง คนไหน
ให้หลวงปู่ทวดวัดช้างหาย
ลงโทษได้ทันที
ครับ เพราะลูกเป็นยังไงลูกสาวน้อยแอนจี้ของเรา เพราะมากค่ะชอบมากค่ะ ทำนองมันส่งนะเพราะมันเป็นทำนองไทยเดิม
ทำนองไทยเดิมแล้วก็มันมีความเศร้า
คือน้ำเพชรทำได้ดีในมาตรฐานของความเป็นน้ำเพชร
แต่ใจพี่ไอ้รู้สึกว่าน้ำเพชรเก่งมากขนาดนี้

ให้มันได้มากกว่านี้อีก ให้หลวงปู่ทวดวัดช

เป็นเพลงไม้ตายเป็นเพลงที่นวดกันจนแบบว่า

แต่คาดหวังมากกว่านี้ว่าน้ำเพชรต้องทำได้

น่าจะต้องเคี่ยวให้ถึงกะทิมากกว่านี้หน่อย
ในเรื่องของการขยี้ลูกเอื้อนเนอะ

น้ำเพชรทำได้ดีมากแล้ว ดีมากดี

แต่ก็อย่างที่สองคนบอก

จนกรรมการเอ่ยปากชม
แต่คณะกรรมการก็ยังอยากเห็นน้องน้ำเพชรก้าวไปอีกขั้น
และมาลุ้นผลกันเลยครับ
พี่แซคครับเป็นไงบ้างครับในศึกยกนี้ครับ

คนละแนวคนละสไตล์

สุดจริงครับผู้หญิงคนนี้ครับ
ถ้าแบบเพลงหวานเพลงลูกทุ่ง
สไตล์แบบเพลงเก่าอย่างนี้

ยกนี้เป็นยกที่แปดแล้วนะครับ
เหลืออีกเพียงหนึ่งยกเท่านั้นก็คือยกที่เก้านะครับ

แล้วก็เหลือเพียงสองยกถ้านับยกนี้ด้วยนะครับถ้าไม่ใช้
นั่นหมายถึงว่ากำลังจะหมดสิทธิ์ใช้โอกาสนะครับจากคณะกรรมการนะฮะ
รอบที่สามยกที่แปดทีมที่ชนะคือทีม
สามแนวแจ๋วจริงเป็นฝ่ายชนะ
ฉะนั้นตอนนี้นะฮะสามแนวแจ๋วจริง
เสมอกันแล้วครับสิบหกคะแนน
สิบหกต่อสิบหกนะครับในตอนนี้เสมอกันแล้ว
เหลืออีกเพียงหนึ่งยกเท่านั้นแต่ไม่มีท่านหนึ่งท่านใด
ใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นจะไปใช้รวมกันในยกหน้าก็เป็นไปไม่ได้
ขอแลกค้อนเป็นเงินกลับบ้านได้ไหมครับผม ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายมันสูงอะ
คุณร้อนขนาดนั้นเลยเหรอ เอาใจช่วยเด็กซ่าทั้งสองทีมด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับเขามาสู้เพื่อบ้านเกิดศึกครั้งหน้าในยกที่เก้าจะเกิดอะไรขึ้น
ติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับในร้องได้ยกกำลังซ่า น้องน้ำเพชรใช้การ
ที่โชว์พลังเสียงและความชำนาญมาแข่งแบบนี้ สาย entertain อย่างน้องแอนจี้
เลยต้องพลาดเสียคะแนนไปทำให้ตอนนี้ทีมสามแนวแจ๋วจริง
ตีเสมอได้อีกแล้วเจ้าค่าเอ้ยความสนุกแบบนี้
เหลืออีกเพียงสองยกจะตัดสินแล้วมาเชียร์เด็กกันต่อ
ในรอบที่สามยกที่เก้าของร้องได้ยกกำลังซ่าครับ
ครับท่านผู้ชมครับจบไปแล้วนะครับกับรอบเดียวกับน้องทั้งสองคนนะครับ
รู้สึกยังไงกันบ้างครับ รู้สึกว่าพี่น้ำเพชรเนี่ยร้องเพลงเพราะมากๆเลยค่ะ
สูงขึ้นไปแล้วก็ตีตื้นขึ้นไปอีกอะ น้ำเพชรล่ะครับ ก็รู้สึกดีใจที่แอนจี้อ่อนให้ผมครับ อ่า
เอาละครับท่านผู้ชมครับ พบกับความน่ารักและมิตรภาพของเด็กๆแบบนี้ได้ใน
ร้องได้ยกกำลังซ่านี่มิวติกมา
มา
เจ้า ภาพหา การแสดงไปงานบวช
ลูกชายซะหน่อยเอา

เด้อนางเด้อเด้ อนางเด้อเด้อนางเด้อ เด้อ เด้อนางเด้อ ปาปา ปาปา ไป เถอะลูก เรา จะ ไปล่าสัตว์กันดี กว่า

โอ้คือไม่ใหญ่เอาให้แท้โอ้เห็นแล้ว
อยากได้ คือสิเป็นตาไปคันเห็ดน้ำ ไม่ยอมให้ฟ้า
ใครลิขิตอยากมีชีวิตที่ไฟฟ้า